ช่วงนี้มาติดตามเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ

มีแฟนเป็นคุณหมอเป็นชาวสวีเดน

แล้วมันเกิดอุบัติเหตุเธอตกลงมาเสียชีวิตแต่
มันไปพบพิรุษเพราะเชือกฝั่งบัดดี้มันเหมือนมีรอยถูกตัดขาด
ทำให้ตัวเธอนั้นร่วงลงมาจนเสียชีวิตครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังสอบสวนคนใกล้ชิดอยู่
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมาบริเวณเขาโต๊ะหลวงครับ
ช่องพรีซอยหกหมู่หนึ่ง
บ้านช่องพรีตำบลอ่าวนางที่อำเภอเมืองกระบี่ครับ

ตำรวจพร้อมกับกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

เป็นหน้าผาสูงสักประมาณห้าสิบเมตร
แล้วก็เป็นจุดสำหรับปีนผาของนักปีนผาที่เขาชอบอะไรแบบท้าทายแบบนี้
บนพื้นเนี่ยมันมีซอกใต้อยู่
สภาพศพนั้นนอนอยู่ในสภาพนอนตะแคงครับแล้วก็สวมกางเกงขาสั้นสีเขียว
เสื้อซึ่งมีรอยขาดก็ทำให้ร่างกายนั้นส่วนบนเปลือยอยู่นะครับ
ไม่สวมรองเท้านะฮะตามตัวมีรอยถลอกมีแผลรอยช้ำที่คอด้วย
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบแปดชั่วโมง
จากแรงกระแทกอย่างรุนแรงใกล้กับศพนั้นมีเชือกอยู่
เป็นเศษเชือกที่ใช้สำหรับการปีนหน้าผาแล้วก็อยู่บนหน้าผาอีกหนึ่งเส้น
ก็มีการเข้าไปตรวจสอบนำเชือกทั้งหมดลงมา
พบว่าปลายเชือกด้านหนึ่งมีลักษณะเหมือนการถูกตัดขาดครับ

จากนี้ในจุดเกิดเหตุยังไปพบโต๊ะเก้าอี้พลาสติกตั้งอยู่อย่างละตัว
นะฮะแล้วก็บนพื้นเนี่ยมีการปูเสือสีเขียว
แล้วบนเสือเนี่ยมีกระบะสำหรับการผสมปูนคว่ำอยู่
พอเปิดออกมาไปเจอกระเป๋าแล้วก็ทรัพย์สินของผู้ตาย
โทรศัพท์มือถือเงินสดห่างไปไม่มากไปพบรถจักรยานยนต์จอดอยู่
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะขึ้นไปปีนเขาครับ
ซึ่งมีความสูงจากพื้นยี่สิบถึงสามสิบเมตร
แล้วก็พลาดตกลงมากระแทกพื้นอย่างแรงจนเสียชีวิต
แต่ว่ามันมีหลายอย่างที่เป็นปมพิรุษน่าสงสัยคุณ

เชือกเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนการถูกตัดไป
ทรัพย์สินของผู้ตายที่มีการใช้กระบะผสมปูนครอบเอาไว้
ศพเองทำไมถึงไปนอนอยู่ใต้ซอกเขาล่ะ

ซึ่งอาจจะไม่ใช่จุดที่ตกลงมาครั้งแรกก็ได้
มันเป็นการจัดฉากหรือเปล่ายังไม่ทราบ
ที่สำคัญพบว่าผู้ตายไม่สวมรองเท้า
ซึ่งแน่นอนนะฮะการปีนเขาวิสัยของนักปีนเขาต้องสวมรองเท้าอย่างแน่นอน

รวมถึงข้อมูลของนักปีนเขาระบุว่าการปีนทุกครั้งต้องปีนกันเป็นคู่

ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามเรื่องของกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
ตรวจสอบว่าในช่วงก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายขี่รถเข้ามาในจุดเกิดเหตุกับใคร
แล้วคนที่เป็นคนที่ไปร่วมทริปนี้คือใครบ้าง
จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าผู้ตายเนี่ยมีสามีเป็นหมอชาวสวีเดน
ซึ่งเพิ่งเดินทางมาไม่กี่วันพร้อมกับสามีและลูก
แล้วก็ไปเช่ารถจักรยานยนต์คันที่พบในจุดเกิดเหตุแล้วก็ขี่มา
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวสามีผู้ตายมาสอบสวนสาเหตุอยู่ว่า
มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ารู้เห็นกับเหตุการณ์นี้หรือไม่นะครับ